บุกไปที่บ้านแม่ยายเพราะว่าลูกเขยเนี่ยจะไปตามหาภรรยา
พอแม่ยายบอกไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้นแหละลูกเขยก็ใส่แม่ยายเลยค่ะ
แม่ยายหัวแตกตาปูดตาบวมช้ำไปหมดเลย
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองหกห้า หมู่หนึ่ง ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ
คือพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุรวมถึงกำนันตำบลคลองขุด
ผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะก็ไปเลยค่ะ
ไปเยี่ยมนางบินตันอายุห้าสิบห้าปีนางบินตันเนี่ยเป็นแม่ยาย
แล้วเดี๋ยวดูสภาพคุณผู้ชมคือตาเนี่ยบวมปูดหัวแตกนะคะเย็บสามเข็ม
มีรอยเขียวช้ำตามใบหน้าตัวแม่ยายเนี่ยก็เล่าให้ฟังยังหวาดภาวะอยู่เลย
บอกว่าตอนนั้นฉันนอนหลับอยู่ในบ้านนี่แหละจ้ะ
เขยฉันเนี่ยชื่อว่านายเกษมจู่มาถึงปั๊บถีบประตูหน้าบ้านจนพัง
เข้ามาก็ชกฉันใหญ่เลยฉันนอนอยู่ในห้อง
แล้วหลังจากนั้นไม่ได้แค่ชกที่หน้าอย่างเดียว
ชกที่อกตีเข่าที่ท้องจนจุกเอามือมาบีบคอฉันอีก
แล้วลูกเขยเนี่ยพยายามตามหาถามหาลูกสาว
ลูกสาวเนี่ย คือลูกเขยพยายามถามหาว่าลูกสาวหรือว่าภรรยาของเขาอยู่ที่ไหน
พอแม่ยายบอกว่าไม่รู้ให้ไปติดต่อกันเอง
เขยก็เลยโมโหมากค่ะชกหน้าไม่ยั้งแล้วก่อนที่ลูกเขยจะหนีไปนะ
ลูกเขยคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอเนี่ยมันยังขู่อีกนะ
ถ้าเกิดว่าเมียผมไม่กลับมาหาเนี่ยผมจะฆ่าให้หมดทั้งบ้านเลย
นี่ขู่แม่ยายแบบนี้แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านก็มาช่วยค่ะ
นำตัวแม่ยายส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสตูน
ให้ติดตามตัวนายเกษมที่เป็นลูกเขยมาดำเนินคดี
ยายบอกว่าฉันกลัวเหลือเกินกลัวว่ามันจะมาทำร้ายฉันอีก
ก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราวก่อน
ซึ่งตัวนายเกษมเนี่ยนะคะเขาแต่งงานกับลูกสาวของนางบินตันเนี่ยมาประมาณสองปีแล้วพอ
แต่งงานกันก็มีลูกชายขวบเศษด้วยกัน
แต่ว่าก็ทะเลาะกันมาตลอดเลยนะเพราะว่าฝั่งลูกเขยเนี่ยจะห่วงเมียไม่ยอมให้ออกไปไหนตามลำพัง
เวลาที่เมียจะไปไหนเนี่ยลูกเขยก็ต้องไปด้วยทุกครั้งเลย
ปลายเดือนกรกฎาคมมาเนี่ยฝั่งลูกสาวของนางบินตันทนไม่ไหวไง
ก็เลยพาลูกชายวัยขวบกว่าหนีออกจากบ้าน
แล้วตัวลูกเขยก็พยายามตามหาเอาปืนมาขู่
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาก็กลัวกันไม่รู้ว่าจะโดนลูกหลงหรือเปล่า
ส่วนบ้านของลูกเขยอยู่ห่างจากบ้านแม่ยายไม่ไกลค่ะคุณผู้ชม
สามร้อยเมตรเท่านั้นเองทีนี้ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวลูกเขยมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ส่วนทางด้านกำนันตำบลคลองขุดนะคะ
กำนันประพันธ์สุวรรณะบอกว่าเคยนะเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาครอบครัวให้เนี่ยเป็นสิบครั้งเลย
ไกลเกลี่ยไปแล้วผ่านมาได้สักสิบวันก็ทะเลาะกันอีกจนกลายมาเป็นปัญหาครอบครัว
ฝั่งตัวนายเกษมเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อน
โมโหร้ายทุบตีภรรยาบ่อย
ก็ภรรยาคงทนไม่ไหวแหละถึงหอบลูกเล็กหนีไป
ล่าสุดค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูที่บ้านแม่ยายอีก
ปรากฏว่าประตูบ้านแม่ยายเนี่ยปิด แล้วก็เจอเจอแม่ยายนะ
ถามว่าแม่ยายกำลังจะไปไหนกำลังจะไปส่งหลาน
สมัครเป็นทหารเกณฑ์ที่ฐานทัพเรือสัตหีบชนบุรี
แล้วก็เลยถามนางบินตันว่าเป็นยังไงบ้างอาการบาดเจ็บ
นี่คุณผู้ชมดูสิคะล่าสุดคือฉันยังเจ็บยังปวดไปทั้งตัวเลยจ้ะ
ยังทำงานไม่ได้ตาเนี่ยจากที่มันเขียวตอนนี้มันม่วงแล้ว
ก็ต้องพักรักษาตัวอีกระยะหนึ่ง
เรื่องนี้ผู้กำกับสพเมืองสตูนบอกนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนส่งชุดสืบเสือลงพื้นที่
ไปตามตัวลูกเขยโหดคนนี้แล้วนายเกษมนี่แหละ
คือเขาหนีไปอยู่ที่ขนำร้างอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน
แต่ว่าก็ไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีไปได้
ของนายเกษมลูกเขยคนนี้เอามาตรวจสอบ
ทีนี้ไปไล่ดูประวัตินายเกษมเคยถูกจับคดียาเสพติด
แล้วก็อยู่ระหว่างคุมประพฤติด้วย
เขาก็เลยส่งชุดสายตรวจไปตรวจเยี่ยม
ไปดูแลความปลอดภัยให้กับแม่ยายเป็นระยะ
ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จัดกำลังไปดูแลความปลอดภัย
แล้วก็อยู่ระหว่างประสานญาติของนายเกษม
ให้นำตัวมาพบกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ